เขาสั่งเตรียมพร้อมแม่ดอกพยอม บานนา
วันเสาร์นี้พี่ไม่ได้มา หา แก้วตา เสียแล้ว สอง สาม แม่
สามท่านครับ ตะกี้อ่านข่าวน้ำมาถึงไหนแล้วนะฮะ ครับ
ตอนนี้เหรอฮะ น้ำกำลังจะถึงเขื่อนเพชรนะครับ และวันนี้แหละเขาบอกว่าช่วงเย็นน้ำจะถึงตัวเมืองเพชรบุรี
ใช่ค่ะก็ต้องเฝ้าระวังกันนะคุณคุปตนันเพราะว่ามันมีเวลาอีกไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว
เมื่อวานนี้นั่งก่อกระสอบทรายวันนี้เอามาก่อกำแพงซะหน่อยสามชั้นนี่ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะครับ
ทันทัน แหมโอ้โหดูสิเนี่ยโอเค หลายคนสงสัยเอ๊ะทำไมช่วงนี้ฝนมันตกเยอะเหลือเกิน
หลังจากนี้ฝนจะเป็นยังไงน้ำหลังจากนี้เนี่ยจะเทลงมามากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อย ค่ะ
สภาพอากาศตอนนี้น่าสนใจน่าจับตาทั้งเรื่องของฝนเรื่องของคลื่นนะครับ
คุณผู้ชมครับต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ครับตอนนี้เนี่ยปัจจัยหลักๆครับที่ส่งผลต่อสภาพอากาศเมืองไทยของเราที่ต้องเตรียมรับมือกันแบบนี้เนี่ยนะครับ
ก็คือเรื่องของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่ามรสุมฤดูฝนที่ตอนนี้มีกำลังแรงขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
แน่นอนก็จะเป็นปัจจัยสำคัญนะครับในการมาเติมเต็มน้ำตามแหล่งน้ำทางธรรมชาติต่างๆนะครับ
โดยตอนนี้เนี่ยนะครับมีหย่อมฝนสองหย่อมครับหย่อมหนึ่งอยู่แถวอ่าวเบงกอนะครับอีกหย่อมหนึ่งเนี่ยนะครับอยู่แถวบริเวณทางฝั่งตะวันออกประเทศไทยก็คือบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนนะครับ
สองหย่อมนี้เนี่ยนะครับเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้มีการเหนี่ยวนำทำให้เกิดแนวร่องฝนเกิดขึ้นในช่วงวันนี้เนี่ยนะครับฝนจะเริ่มขึ้นไปตกในบริเวณทางตอนบนแล้วนะครับหลังจากที่เมื่อวานไปอยู่บริเวณตอนกลางประเทศไทย
ส่วนนี้แหละครับเป็นพายุที่มีการก่อตัวขึ้นอยู่ณขณะนี้มีทิศทางไปญี่ปุ่นนะครับซึ่งพายุลูกนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยสำคัญครับในการเหนี่ยวนำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยนะครับมีกำลังแรงขึ้นแน่นอนเอาความชื้นหอบเข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเราทำให้เกิดฝน
สถานการณ์คลื่นก็จะแรงขึ้นด้วยนะครับคลื่นบริเวณฝั่งอันดามันอย่างที่กรมอุตุประกาศเตือนนะครับใครที่จะออกเดินเรือเพิ่มความระมัดระวังเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งเพราะว่าคลื่นเนี่ยนะครับมีความสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตร
ดังนั้นเรือที่จะออกเดินเรือได้อย่างปลอดภัยก็คือเรือที่มีความยาวของลำเรือเนี่ยนะครับเป็นสามเท่าของความสูงของคลื่นที่ประกาศก็คือตั้งแต่หกเมตรไปจนถึงสิบสองเมตรนะครับคือเรือที่สามารถที่จะออกได้แต่ว่าในระยะนี้ถ้าเกิดไม่จำเป็นจริงๆอย่าเพิ่งออกนะครับนี่คือสถานการณ์ฝนตอนนี้จะสังเกตว่าบริเวณทางตอนบนเนี่ยนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้
อาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าวันนี้จะเริ่มเพิ่มขึ้นแล้วนะครับโดยล่าสุดตอนนี้จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับพบว่าจุดที่มีโอกาสเกิดฝนนะครับเพราะว่ากลุ่มฝนก่อตัวในบริเวณดังกล่าวอยู่ต้องระวังกันหน่อย
จังหวัดเชียงใหม่ลำพูนอุตราดิษฐ์ตากสุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชรอุดรธานีเลย อุดรธานีนะครับ
มุกนาหารยะโสธรอุบลราชธานีศรีสะเกดสุริน
บุรีลำกาญจนบุรีชุมพรระนองพังงาสุราธานีสตูลแล้วก็สงขลา
ใครที่อยู่บริเวณนางกล่าวจะออกจากบ้าน
ก็ดูฟ้าดูฝนพกอุปกรณ์กันฝนไปด้วยนะครับแล้วก็ตรวจสอบเส้นทาง
คุณผู้ชมครับนี่คือภาพลักษณะภูมิประเทศนะครับของเมืองไทยของเรานะครับ
จะพบว่าเพชรบุรีเป็นเมืองที่อยู่ในบริเวณทางตอนล่าง
แม้ว่าจะอยู่ในฝั่งอ่าวไทยซะส่วนใหญ่
แต่ว่าคุณผู้ชมตรงนี้เป็นแนวเทือกเขาตะนาวศรี
แต่ว่าเพชรบุรีไปอยู่ตรงปลายเทือกเขาตะนาวศรีแล้ว
ดังนั้นเทือกเขาตรงนี้จึงถือว่าเตี้ยนะครับ
ซึ่งความเตี้ยของภูเขาแบบนี้ก็ทำให้กลุ่มฝน
ซึ่งถ้าหากภูเขาสูงกลุ่มฝนที่เข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันตก
จะถูกกันเอาไว้นะครับไปตกฝั่งพม่า
แต่ถ้าหากภูเขาเตี้ยแบบนี้ความชื้นที่เข้ามาก็จะไปสะสมในภูเขา
ความชื้นสะสมเยอะแบบนี้ก็กลั่นตัวกลายเป็นฝนตกลงมา
ในบริเวณพื้นที่รอบนี้ทั้งหมด
นี่ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวที่เข้ามาเติมน้ำอย่างต่อเนื่อง

สังเกตว่าฝนไปออกันอยู่ฝั่งนี้สักส่วนใหญ่
แล้วดิ่งไปทางใต้แบบนี้
ก็ทำให้บริเวณดังกล่าวมีปริมาณน้ำฝนสะสมเพิ่มมากขึ้น
ดังนั้นตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป

นะครับในบริเวณดังกล่าวเนี่ยติดตามประกาศเตือนภัย
จากทางราชการอย่างต่อเนื่องเก็บข้าวเก็บของดีๆนะครับ
และที่สำคัญอย่าเชื่อพวกข่าวลือต่าง
อาจจะทำให้ตื่นตกใจตื่นตระหนกกันไม่ได้
ยังไงก็ติดตามประกาศจากทางราชการอย่างเดียว

ตอนนี้เดี๋ยวผมต้องหาความปลอดภัยของตัวเองก่อนนะครับ